ใช่ค่ะเหตุนี้แหละที่อยู่ด้านหลังของเราเนี่ยแหละค่ะ

จังหวะนั้นเห็นผู้ชายคนนึงนอนคว่ำหน้าอยู่ตรงมอเตอร์ไซค์
พลเมืองดีเนี่ยนะลงไปถามแล้วพยายามเรียกอะ
พี่พี่พี่เดี๋ยวลองดูช็อตนี้หน่อยค่ะ ครับ

พี่ คนยังอยู่ไหม คนยังอยู่ไหม ยังอยู่พี่เป็นไรครับพี่

ใช่ค่ะแล้วเนี่ยกล้องติดหมวกจับภาพไว้ได้
พลเมืองดีเขายังเรียกเลยพี่พี่
เอาทำไมนิ่งอะเอาทำไมไม่ตอบอะ เป็นอะไรหรือเปล่า
เป็นอะไรหรือเปล่าเรียกอยู่นะฮะ
จุดตรงนี้เนี่ยอยู่ตรงลานจอดรถในซอยโรงงานพลาสติกนะคะ
ที่อำเภอพระประแดงสมุทรปราการ
ตอนแรกคิดว่าเป็นอุบัติเหตุใช่ไหม เอ๊ะหรือว่าพี่เขาเมานะ เอ๊ะยังไงนะ ครับ อ่าฮะ
แล้วหลังจากนั้นเมื่อกี้คุณผู้ชมเห็นไหมท้ายคลิปที่มีแบบคนมาแล้วก็กรี๊ดกรี๊ดกรี๊ดอะค่ะครับ
เพราะอะไรไม่ได้เมาไม่ใช่เกิดอุบัติเหตุแต่เขาเสียชีวิตค่ะ ครับ
เฮ้ยมันเกิดอะไรขึ้นแล้วตอนที่ตรวจสอบตรงนั้นน่ะเจอเป็นเหมือนกับปลอกกระสุนปืนสงครามอะหูเพียบเลยค่ะ
ใช่นะครับเพราะว่าพี่พลเมืองดีคนนี้เขาเดินสำรวจตรวจสอบนะมันเกิดอะไรขึ้นนะฮะ
ปรากฏโอ้โหปลอกกระสุนเต็มไปหมดเลยเป็นร้อยนัดน่ะ
ใช่ค่ะลองดูหน่อยไหมคะ
ปลอกกระสุนนะครับหนึ่งสองสามสี่เบื้องต้นเจอสี่นะ ผมก็บอกผมก็จะตื่น

สองสาม สี่ห้า พบอีก สามปลอก สอง แล้วก็ สาม ห่างจากรถบัส นะครับ
โอ้โหเนี่ยคุณผู้ชมปลอกกระสุนเต็มไปหมดเลยนะฮะ
ใช่ค่ะแล้วเป็นอาวุธปืนสงครามหรือเปล่าเนี่ย
สรุปไม่ใช่การตายธรรมดาธรรมดาแล้วนะครับ
แต่มีการยิงถล่มกันด้วยอาวุธสงคราม
ใช่ค่ะนัดมาฆ่านัดมาเคลียร์หรือยังไงนะคะ
ซึ่งตำรวจสภสำรงใต้เนี่ยก็ไปตรวจสอบ
คนที่เสียชีวิตเนี่ยคือนายธน ภูมิคงเกิดอายุ สามสิบสองปีค่ะ สอง แล้วก็
ซึ่งเขาก็นอนคว่ำหน้าอยู่ตรงรถมอเตอร์ไซค์ยามาฮ่าแอร์ล็อกสีน้ำเงินดำเนี่ยนะคะ
โดนยิงด้วยปืนสงครามหัวไหล่ซ้ายทะลุชายโครงขวาขาซ้าย
แล้วเลือดจมกองเลือดเลือดท่วมอยู่ตรงนั้นน่ะนะคะ
ทีนี้ตำรวจบอกว่าน่าจะเป็นการนัดมาเคลียร์กัน
แล้วท้ายที่สุดเนี่ยเป็นการเอาชีวิตไปด้วย
เพราะอะไรก่อนจะเกิดเหตุเนี่ยฝั่งผู้ตายก็คือตัวของ
นายธนภูมิ นายธนภูมิเนี่ยคนนี้เนี่ยนะคือเขานัดกับเพื่อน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

มือปืนรายแรกใส่ชุดสีทึบหน่อย
มือปืนรายที่สองนะฮะใส่ชุดสีสว่าง
แล้วก็อันนี้นะฮะเป็นผู้ก่อเหตุคนที่สาม
ขี่รถจักรยานยนต์มาแล้วก็ถอยจอดรอ

ขาวเหมือนกับมีอะไรคลุมยาว
อันนั้นเป็นปืนสงครามหรือเปล่า
แล้วเนี่ยค่ะเจ้าหน้าที่ตำรวจบอกนะ
บอกว่าผู้ตายคงรู้จักกับผู้ก่อเหตุนั่นแหละ
นัดหมายให้มาเคลียร์กันแล้วก็โดนดักยิง

อันนี้กล้องวงจรปิดปิดมุมหนึ่งแล้วนะคุณ

เห็นผู้ชายสองคนซ้อนท้ายมอเตอร์ไซค์
นี่จังหวะนี้ขี่ผ่านหน้ากล้องไปแล้ว
เนี่ยค่ะตำรวจบอกว่าน่าจะเป็นรถของคนร้ายนั่นแหละเนี่ย
มากันสองคนเราทำเป็นภาพช้าให้คุณผู้ชมเห็นใช่ไหม
สองหัวนะคะนั่งอยู่แบบนี้
แล้วความคืบหน้าเรื่องนี้เนี่ยนะคะ
สวดอภิษฐรรมที่วัดประเสริฐสุธาวาสที่แถวราชบุรณะนะคะ
แล้วเดี๋ยววันอาทิตย์นี้จะมีการชาปนกิจค่ะ
ปู่ของผู้ตาย
ปู่ของนายธนภูมิเนี่ยคือคุณปู่วัฒนา
เล่าให้ฟังว่าหลานเนี่ยนะนิสัยดี
แล้วดูสิเขากำลังทำงานสร้างเนื้อสร้างตัว
นี่เขามีลูกด้วยนะลูกผู้ชายคนผู้หญิงคน
แล้วเวลามีปัญหาส่วนตัวอะไรเขาไม่เคยมาเล่าให้ปู่ฟังหรอก
แต่เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกับหลานปู่น่ะปู่รับไม่ได้
ทำไมต้องมาดักฆ่ากันแบบนี้
ปู่อยากให้จับตัวคนก่อเหตุให้ได้เร็วนะคะ
ส่วนอีกคนนึงค่ะคือน้องสะพ้ายของนายธนภูมิผู้ตายเนี่ยนะคะ
เป็นคนที่ไปเจอศพในวันนั้นนั่นแหละ
ที่กรีดร้องอยู่อะค่ะคุณผู้ชม

แล้วถ้าสมมุติเกิดว่าผู้ตายติดเงินจริง

ทำไมถึงต้องมาฆ่ามาแกล้งกันแบบนี้คะ หนูสะเทือนใจตรงที่ว่าทำไมพวกพี่ๆเขาใจร้ายจังเขา ทำไมเขาเขาไม่คุยก่อนพี่คุยก่อนไหมอะไรอย่างเงี้ยพี่พี่ถามก่อนไหม แบบเออมันเป็นมายังไง
ตอนนี้นะฮะทางญาติทางครอบครัวเองนะฮะก็ยังติดใจอยู่นะครับ
ว่าสาเหตุการที่คนในครอบครัวถูกดักยิงซุ่มยิงโหดแบบนี้

ทีนี้ก็ต้องถามทางตำรวจด้วยค่ะคุณผู้ชม
เพราะว่าทางผู้บัญชาการตำรวจภูทรภาคหนึ่งนะคะ
พลตำรวจโทจิรพัฒน์ภูมิจิตรเนี่ยก็สั่งให้ทางฝ่ายสืบลงพื้นที่เลย
ไปไล่ดูกล้องวงจรปิดว่าเอ๊ะคนร้ายพอขี่มอเตอร์ไซค์แล้ว

เดี๋ยวตอนนี้เขากำลังแบ่งทีมไล่ล่าเลยนะคะ
แต่เบื้องต้นเนี่ยตำรวจก็สงสัยกลุ่มนี้
กลุ่มต้นรั่วบางย่าแพรกค่ะ
กลุ่มต้นรั่วบางย่าแพรกนี้มันจะเกี่ยวข้องกับเหตุการณ์ยังไง

ไม่รู้ว่ามันจะเกี่ยวข้องกับอาวุธปืนสงครามนั้น
หรือมันจะเกี่ยวข้องกับยาเสพติดไหม
ตำรวจบอกว่าขอรวบรวมข้อมูลก่อนด้วยนะคะ
เพราะว่าย่าของผู้ตายก็ระบุออกมานะครับ
ว่าจริงผู้ตายแต่ก่อนเกี่ยวข้องกับยาเสพติดเหมือนกัน
แต่ว่าก็เลิกลากันไปนานแล้ว
แล้วก็เปลี่ยนตัวเองเป็นคนดีนะครับ
แต่ตอนหลังเรื่องเงินเรื่องทองที่อาจจะไปติดค้างอะไรกัน
อาจจะเป็นเหตุทำให้เกิดการถูกดักฆ่านะครับ